วันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องของความพร้อมครับในการเตรียมขบวนเรือ
พระราชพิธีพายุหายาตราทางชลมากครับ
ทั้งหมดสิบสี่ลำก่อนทยอยอันเชิญลงน้ำตั้งแต่วันนี้นะครับ
พิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีนะครับกองทัพเรือจัดให้มีพิธีบวงสวง
พระภูมิเจ้าที่และเส้นไหว้แม่ย่านางเรือพระราชพิธีที่จะใช้ในการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปถวายผ้าพระกฐินครับโดยขบวนเรือพระยุหายาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โดยมีพลเรือเอกรือชัยมรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานนะครับ
สำหรับเรือที่ประกอบพิธีบวงสวงมีทั้งหมดแปดลำ
แบ่งเป็นเรือพระที่นั่งสี่ลำและเรือรูปสัตว์สี่ลำครับ
เพื่อทำพิธีบวงสวงเรือพระราชพิธีอีกหกลำ
เรือรูปสัตว์ที่จอดเก็บไว้ในท่าวาสุกรีลงน้ำก่อนสามลำ
แล้วทยอยอันเชิญลงน้ำจนครบ
ขณะที่เรือรูปสัตว์ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เรือพระราชพิธีจะอันเชิญลงน้ำในวันที่สิบสามกรกฎาคม
จากนั้นจะอันเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลงน้ำเป็นลำแรก
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ
ส่วนเรือดั้งเรือแซงและเรือตำรวจรวม สามสิบหก ลำ
ได้มีการบวงสวงและนำไปจอดเก็บไว้ที่ท่ามเรือวัดราชาธิวาสวิหาร
เพื่อฝึกซ้อมเข้ารูปขบวนก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะที่เรือเสือทะยานชนเรือคำรณสิน
ยังอยู่ระหว่างการตกแต่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็วนี้นะครับ
พลเรือโทจงกลมีสวัสดิ์รองศินาธิการทหารเรือยืนยันว่า
ขณะนี้กำลังพลประจำเรือพระราชพิธีมีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพราะผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน
ซึ่งจะมีการซ้อมย่อยเต็มรูปแบบเป็นรูปขบวนครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
และมีกำหนดซ้อมใหญ่เสมือนจริงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ กองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยก็จะกำหนดพื้นที่ ตรงไหนที่ใดบ้างนะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือเพราะว่า จะได้ให้ประชาชนได้เฝ้าชมพระบารมีนะครับครับก็จะมีสถานที่ต่างๆเช่นสถานที่ของทางราชการโรงแรมที่พักอะไรต่างๆ
ก็จะเชิญชวนให้การจัดอัฒจันทร์จัดอะไรที่ลักษณะที่เหมาะสมนะครับแล้วก็การแต่งกาย
สำหรับเรือเป็นขบวนพระยุหายาตราทางชนละมากในครั้งนี้
มีเรือพระราชพิธีห้าสิบสองลำกำลังพลฝีภาย สองพันสองร้อย นาย
ตั้งริ้วขบวนตามราชประเพณีโบราณทุกประการครับ
และใช้เส้นทางเดิมคือท่าวาสุกรีไปถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
รวมระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร ริ้วขบวนมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด กิโลเมตรครับ